การเมืองไม่ติดตามไม่ได้ช่วงนี้ก็ร้อนแรงเหลือเกิน
เพราะอีกสี่เดือนถ้าเป็นไปตามรถแมพ
แล้วก็การที่ออกมาเปิดเผยของผู้บริหารบ้านเมือง
ว่ากุมภาพันธ์จะมีการเลือกตั้งก็เหลือแค่สี่เดือนเอง
ใช่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ ตอนนี้พรรคการเมืองต่าง
ก็เตรียมพร้อมแหละครับแล้วก็พาดหัวหน้าหนึ่ง
วันนี้เรื่องการเมืองดันพักเพื่อชาติไม่เลือกข้าง
ยงยุทธ์จตุพรนำทีมปัดข่าวจับมือสนทิลิ้มนะครับ
เพราะว่าประเด็นที่สังคมมองอยู่ก็คือ
ทั้งพักเพื่อธรรมเพื่อชาติเพื่อไทย
พักอะไรพักสำรองพักนอมินีอะไรกันหรือเปล่า
ตอนนี้รวมถึงการที่สมาชิกของพักเพื่อไทยเดินทางไปที่ฮ่องกง

นายทักษิณจะเข้าข่ายครอบงำพัก

กรกตรับลูกแล้วในการที่ต้องให้มีการตรวจสอบต่อนะครับ
ขณะที่พลเอกประวิทย์ย้อนถาม
หากไม่ได้ทำผิดกฎผิดระเบียบผิดกฎหมาย
ก็ไม่เห็นจะต้องกลัวอะไรเลยนะครับ
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันนะครับว่า
คอสชไม่มีแผนยุบพักเพื่อไทยตามที่มีข่าว
เป็นหน้าที่ของกรกตไม่ใช่หน้าที่ไม่ใช่อำนาจของคอสช.
การดำเนินกิจการของพักการเมืองทั้งสามพัก
ยังเป็นพักไม่ได้สิเนาะเพราะกำลังก่อตั้งกันอยู่
แต่มีพักหนึ่งที่เป็นพักแล้วนะฮะก็คือเพื่อไทย
ก็มีความกังวลจะถูกยุบหรือเปล่า
ส่วนเพื่อทำเพื่อชาติกำลังจะก่อตั้งก่อร่างสร้างตัวกันอยู่
พลเอกประวิทย์ตอบว่าไม่ทราบนะ
ไม่ทราบการดำเนินกิจการของพักทั้งสามพักนี้
ก็ไม่ได้ดูรายละเอียดทุกเรื่องนะครับฟังเสียงของพลเอกประวิทย์หน่อยฮะ
คสชจะไปจะไปยุบได้ยังไงเลยเขาก็เรื่องก็
ถ้ายุบก็ต้องกรกตเป็นคนยุบสิอย่าไปโทษคสชเลย
โทษคอสชอยู่เรื่อยคอสชไม่ได้ไปชุมอะไรเลย

เขาต้องถามว่าเขาทำผิดหรือเปล่าอะ
ทำไมจะต้องกลัวถ้าไม่ทำผิดอะ
ไม่เห็นพรรคอื่นๆเขากลัวเลย

ใช่ไหม
ส่วนทางด้านของกรกตเอง
ตอนนี้ก็รับลูกสอบเพื่อไทยบินพบทักษิณแล้วนะครับ
ว่ามีอะไรที่ผิดข้อกฎหมายหรือเปล่า
ซึ่งพันธ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกรกตบอกว่า
สั่งการให้สืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีอดีตสส.

เดินทางไปพบนายทักษิณชินวัฒน์ที่เกาะฮ่องกง
พร้อมระบุว่ากฎหมายพักการเมือง
ไม่ให้คนที่ไม่ใช่สมาชิกพักครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพัก
หากตรวจสอบแล้วพบว่าพักยินยอมให้มีการครอบงำ
ต้องถูกยุบพักทันทีนะครับ
ยืนยันว่าไม่ได้ตรวจสอบกรณีนี้กรณีเดียว
กว้านเก็บบัตรประชาชนชาวบ้านที่จังหวัดนครราชศรีมา
ก็กำลังตรวจสอบกันอยู่เป็นเรื่องที่ถูกร้องเรียนกันมา

ไม่ได้จับจ้องไปเฉพาะของพักเพื่อไทยเท่านั้น
และตอนนี้นะครับข้อมูลที่มียังไม่ถึงขั้นเรียกว่าการครอบงำพรรคนะครับ
มีการตอบโต้เรื่องนี้จากภักดิ์เพื่อไทยทันที

ยืนยันนะครับว่าสมาชิกและแก่นำพักเพื่อไทย
เดินทางไปพบกับนายทักษิณไปในนามส่วนตัว
ในฐานะที่มีความเคารพนับถือแล้วก็ผูกพันกันมานาน
ตั้งแต่สมัยเป็นพักไทยรักไทยแล้วก็พักพลังประชาชน
ไม่ได้ไปหาบรือเรื่องกลยุทธ์หรือการดำเนินการใดของพัก
เมื่อใครทราบว่านายทักษิณเดินทางมาใกล้กับประเทศไทย
ก็ต้องเดินทางไปหาเป็นเรื่องปกติครับ
พร้อมปฏิเสธว่าไม่ทราบว่ามีใครเดินทางไปบ้าง
และไม่กังวลว่าการเดินทางไปพบนายทักษิณ
จะทำให้พักเพื่อไทยถูกยุบเพราะถือว่าเป็นคนละเรื่องกัน
ระหว่างเรื่องส่วนตัวกับเรื่องของพักนะครับ
ส่วนความคิดความเห็นเกี่ยวกับการตั้งพักสำรอง
หรือว่าพักอะไรอย่างเพื่อชาติเพื่อธรรมเนี่ยนะครับ
มีความคิดเห็นจากนายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์

แต่พักประชาธิปัตย์จะทำการเมืองแบบตรงไปตรงมา

เพราะถ้าแตกสาขาพักอาจจะเข้าข่ายหัวกันหรือเปล่า

ถึงมีอะไหล่พักออกมาแบบนั้นนะครับ
แต่เรื่องนี้กรกตซึ่งเป็นผู้รักษากฎหมาย
จะต้องไปดูเจตนาบรมของกฎหมายด้วยว่า
การที่มีพักการเมืองเป็นนอมินีเช่นนี้

เรื่องที่ถูกจับตามองเช่นเดียวกันนะครับ
นั่นก็คือกรณีของพักนอมินี

ที่จะเป็นเรือแจวส่งคนถึงเกาะกลาง

พักตรงกลางที่ให้ทุกฝ่ายร่วมการเมืองกันได้
โดยมีนายยงยุติยภัยรัฐอดีตประธานรัฐสภา

ถึงไปดิวจับมือกับนายสนทิลิ้มทองกุล
แกนนำพันธมิตรหรือเปล่า
เมื่อวานนี้นายนัทธวุฒิสายเกลือแก่นำกลุ่มนปชก็บอกว่า
ไม่คิดว่าจะมีพักการเมืองใดเป็นนอมินีให้กันได้

และในความเป็นจริงน่าจะเป็นแนวร่วมกันในทางหลักการมากกว่า
เพราะเลือกตั้งคราวนี้มีสองฝ่ายเท่านั้น
คือพักประชาธิปไตยกับพักพระเด็จการ
ส่วนตัวเองและแก่นำนปชบางส่วนได้สมัครสมาชิกพักเพื่อไทยแล้ว
โดยยังไม่มีใครทราบบทบาทของตัวเองในพักภายใต้กติกาใหม่
ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม แล้วก็มองไปถึงกรณีคุณสนธิลิ้มทองกุล
ว่าถูกดิวมาเพื่อเข้าเพื่อชาติหรือเปล่านะครับ
มองว่าไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะคุณสนทิเนี่ย
ไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะจัดตั้งพักการเมืองได้